ไปกินซูชิระดับพรีเมียมร้านนี้คุณภาพเยี่ยม
และที่สำคัญสร้างรายได้หลักแสนเลยจ้า
ตามมาจ้าร้านทานะซูชิ
ฮานะซูชิ
ทานแต่ทาน

โอ้ รับประทานนึกว่าทานนะ ทานนะ เออตั้งอยู่ที่บริเวณทางเข้าโครงการบ้านเอื้ออาทร
ท่าตูมอำเภอศรีมหาโพจังหวัดปราจินบุรีนะจ๊ะ
ทางร้านเขาก็เปิดขายซูชิเอาอกเอาใจคนในพื้นที่แหละ
ราคาขายตั้งแต่สิบถึงยี่สิบห้าบาท เอ้ยราคาอย่างนี้ขายได้ด้วย
นี่คุณดูดิคำละสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทอะไรต่าง
คำใหญ่มาก แล้วก็ยังมีการจัดเป็นเซตมันปูด้วยนะ
รวมทั้งชุดพิเศษที่เป็นปลาแซลมอนด้วยนะทางร้านนี่เขาสั่งนำเข้ามาเองจาก
นอเวย์ Yes sir ว้าว จะบอกให้ว่าของเขาอะปลาแซลมอนอะ
ใหญ่ก็คือเลี้ยงที่นอเวย์อยู่แล้วเป็นแบบว่าเจ้าใหญ่นะก็เลยทำให้ปลาแซลมอนที่นั่นน่ะ
ดีมีคุณภาพนี่เนื้อนุ่มเลยนะคะภายในร้านตกแต่งเรียบง่ายสไตล์ญี่ปุ่น

ทางร้านนี่เขาให้ลูกค้าสามารถเลือกทานที่ร้านก็ได้
หรือจะซื้อกลับบ้านก็ได้นะคะ
แล้วลูกค้าที่มาทานส่วนใหญ่เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ว่าสดใหม่ให้เยอะ
ก็บอกสะอาดสดและอร่อย
เจ้าของร้านคุณสุวัสดิ์สุริวงศ์
เขาบอกว่าขายซูชิเนี่ยเป็นคำแบบนี้นะ
ถ้าเป็นหน้าแซลมอนก็จะ ยี่สิบ ห้า บาทใช่ไหม ก็ ถ้า ในส่วนของ

แล้วก็เมนูไข่หวานแล้วก็เมนูคานิมิโซก็คือมันปูนะคะ

สายดองก็ชอบกันไปเป็นเมนูพิเศษของทางร้านเห็นไหม

ในส่วนของปลาซาวมัน
ใช้ขนาดน้ำหนักอยู่ที่ ห้าถึงหก กิโลกรัม
ซึ่งขนาดปลาค่อนข้างใหญ่นะคะ
แล้วนอกจากนั้นทางร้านเขาใช้ปลาสดวันต่อวัน
เพราะฉะนั้นเรื่องของรสชาติความสดสะอาดมั่นใจมาก
แล้วก็มีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่สามแสนบาท

และสิ่งสำคัญกว่านั้นโฟกัสตรงนี้คุณผู้ชม
ทางร้านเขามีโปรโมชั่นดีมาฝาก
มีอะไรยังไงไปฟังเลยจ้า

กันได้ร้านเขาเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมง

ที่เราขึ้นให้ได้เลย
ไปบอกนะบอกว่าดูเนี่ยรายการตลอดข่าวนะ
ไม่ใช่ว่าบอกลดให้หน่อยรู้จักคุณชนะน้องใบตองคุณชิสาไม่เกี่ยว
มาจากตลอดข่าวเขาลดให้เลยค่ะ